มีเรื่องมาทวงถามถึงการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเดือนผ่านไปทำไมไม่คืบหน้า
ผู้ชายคนนึงบอกว่าเขามีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ถูกเพื่อนบ้านเอามีดแทงตามร่างกายเนี่ยสามสี่แผลเลย
แจ้งความไปหนึ่งเดือนแล้วตำรวจไม่คืบไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คนก่อเหตุยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่เลยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนเกิดเหตุเขาโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งสายด่วนใช่ไหมแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย
โทรไปเสร็จปุ๊บผมโดนแทงครับเอ่อคุณประสานไปที่สพท้องที่เลยครับ

แล้วมีหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ใช่สายด่วนแล้วเหรอ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนายอลงกรอุดมศิลป์วัยยี่สิบหกปีเอาคลิปนี้มา
ร้องทุกข์กับนายเอกพบเหลืองประเสริฐ

เขาบอกว่าบ่ายโมงสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนี่แหละ
เขากับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของในร้านค้าหมู่บ้าน
ผู้ชายคนนี้คนก่อเหตุชื่อในฉุนนะคะ

เขาก็ไม่สนใจเขาก็ถอดรองเท้าเข้าไปซื้อของในร้าน
ซื้อของเสร็จพอเดินออกมาใส่รองเท้าปุ๊บ

มึงคล่องใจอะไรป่ะจะเอากับกูไหม

เขาก็พยายามไม่สนใจเดินไปขึ้นรถ
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในฉุนคนนี้เมาหรือเปล่า
ปรากฏว่าในฉุนเดินตามมาตะโกนด่าว่า

แล้วหยิบมีดทำครัวสิบสี่เซนติเมตรอะค่ะ
ดึงออกมาจากหลังรถมอเตอร์ไซค์ชี้มาที่เขา
แล้ววิ่งมาจ้วงแทงเขาสองครั้ง
ชาวบ้านนี่วิ่งมาห้ามกันชุลมุนเลย
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยเข้าไปแล้วหนึ่ง
นี่ยังยังอีกชาวบ้านพยายามเข้ามาห้าม

ได้ยินนายฉุนตะโกนกูจะฆ่ามึง

บอกอ๋อโทรหาสพเมืองปฐุมธานีเลยครับ

หลังจากที่แจ้งตำรวจนายฉุนก็วิ่งเข้ามาล็อกคออีกรอบนึง
แล้วแทงใส่เป็นครั้งที่สามค่ะ
ชาวบ้านเลยต้องรีบมาลากตัวในฉุนออกไป
หลังจากนั้นญาติในฉุนก็วิ่งมาขอโทษเขาในจังหวะนี้
แทงซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอ้โหแล้วกระหน่ำแทงเลยนะคุณ
ญาติต้องมายกมือไหว้ขอโทษแทน
เขาเนี่ยสรุปถูกแทงเข้าต้นแขนต้นขาซ้าย

แล้วก็มีแผลที่สะโพกข้างซ้ายด้วย
ถามว่าคุณเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม
บอกเคยเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนานเหมือนกันนะคะ
เขาบอกรุ่นพี่ในฉุนเกือบขับรถมาชนเขา
จริงคือมีปัญหากับรุ่นพี่ในฉุนแต่เคลียร์กันจบแล้ว

ทำไมมันถึงยังมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีก
พอไปแจ้งความสอบภอมเมืองปฐุมธานี

แต่สำนวนช้าช้าหนึ่งเดือนผ่านไปในฉุนก็ยังไม่ถูกแจ้งความ
ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกผมห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้ว
คราวหน้ามันไม่แทงแต่มันเอาปืนมายิงอะ
ผมจะมีชีวิตรอดมานั่งเล่าเรื่องนี้อยู่ไหม
แล้วด้วยความที่ว่าอายุมันห่างกับผมห้าหกปีอะพี่
มาขึ้นพูดกูมึงเนี่ยผมก็บอกว่า

มันก็หยิบมีดจากหลังรถมอเตอร์ไซค์มันมาพี่
เป็นมีดทำครัวประมาณสิบสี่เมตรสิบสี่เซนนะครับ
คือเป็นเจตนาที่จะขู่พี่ครั้งแรกเพื่อนผมก็กันไว้
ผมก็บอกไปว่าไอ้ตุ๊ดมึงวางมีดดิมึงจะใช้มีดทำไม
มันมันก็แบบไม่พูดมันก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอะพี่
อันนี้คือรอบแรกนะครับพอรอบสองชาวบ้านเริ่มเดินออกมาปุ๊บ
เหมือนกับว่า ทางไอ้ฉุนเนี่ยเหมือนได้ใจแล้วพี่
มันก็พยายามจะวิ่งเข้ามาแทงพี่รอบที่สอง
ทีนี้ชาวบ้านเหมือนกันไว้ได้ แล้วก็เพื่อนผมกันไว้ได้ด้วยพี่
ผมอยากได้รับความเป็นธรรมมากกว่าพี่คือแบบว่าคดีอะ
ผ่านมาเป็นเดือนครึ่งแล้วอะพี่ไม่มีความคืบหน้าเลย
แล้วร้อยเวรนะพี่ไม่มีการรวบรวมสำนวนอะไรให้ผมเลย
เดี๋ยวจะมีการประสานคดีนี้ประสานไปยังกับผู้กำกับการ
สพเมืองปฐุมธานีให้เร่งรัดดำเนินคดี
แล้วก็เรียกร้องไปถึงพบตรเลยนะคะ

การทำงานของสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยสายด่วนเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย
ทำไมถึงไม่ช่วยประสานงานไปยังสายตรวจของสพเมืองปฐุมธานีให้มาระงับเหตุ
ทำไมให้ผู้ประสบภัยเขาต้องโทรไปแจ้งเอง

ใครจะไปจำเบอร์ของสถานีตำรวจในท้องที่ได้ล่ะ
คนโดยทั่วไปปุถุชนธรรมดาเนี่ย
เวลาเกิดเหตุเขาก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วเขาก็จะประสานตำรวจท้องที่ให้
นะครับ การที่โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วเจ้าหน้าที่บอกปฏิเสธบอกว่าเฮ้ย
คุณโทรตรงไปที่โรงพักเมืองปทุมเลยเนี่ย

ถ้ามันจริงตามที่ผู้เสียหายเขาพูดเนี่ย
ก็ต้องไปปรับปรุงนะครับฝากท่านผบตรไปปรับปรุงระบบหนึ่งเก้า
ของจังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ
ฝากเรื่องถึงผบตรเลยนะครับ ส่วนใช่ค่ะ